ดูเรื่องของรูปในโทรศัพท์

มันแต่งเวลาแต่งวันที่อะไรได้เหรอ
เขาใช้กันเขาบอกว่ามันสามารถเปลี่ยนได้

จากภาพถ่ายที่มาจากกล้องโทรศัพท์มือถือของคุณกระติก
เป็นภาพก่อนที่คุณแตงโมจะตกเรือไป

เวลา ยี่สิบนาฬิกาเก้านาที
ลงเรือเป็นรูปท้องฟ้า

ภาพเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบหกนาทีปฐุม
ภาพผิวน้ำมืดนะฮะ

คุณแตงโมถือแก้ววายนะฮะแล้วก็คุณแซนเป็นคนถ่าย
คุณกระติกบอกว่าจุดนี้ถ่ายรูปกันเยอะเพราะเบลอนะฮะ
ภาพที่สี่ สี่ทุ่มหกนาที เป็นรูปคุณกติกครับ
คุณแตงโมเป็นคนถ่าย จะเห็นว่ามีคุณแซนนั่งเล่นมือถืออยู่ด้านหลังนะฮะ
นั่งเล่นมือถืออยู่ด้านหลังโดยหันหน้ามาทางหัวเรือครับนะฮะ
ภาพที่ห้า ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีเป็นรูปคุณกติกที่คุณแตงโมถ่าย
เป็นรูปสุดท้ายครับโดยใช้โทรศัพท์มือถือของคุณกระติก
คุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อเลยหลังจากนั้น สิบห้าถึงสิบเจ็ด นาที
ก็เกิดเหตุสลดขึ้น คุณแตงโมตกเรือเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
หลังจากไทม์ไลน์ได้เปิดเผยต่อสาธารณะครับทำให้คนในโลกออนไลน์สงสัยฮะ
เรื่องของข้อมูลวันเดือนปีและเวลารวมถึงสถานที่
มันสามารถเข้าไปแก้หรือปรับแต่งเวลาที่ปรากฏในภาพได้ครับ

ขั้นตอนการทำเหรอฮะเขาบอกง่ายนิดเดียว
คือเข้าไปที่รูปภาพจากนั้นเลือกรูปที่ต้องการแล้วเลื่อนขึ้น
จะพบข้อมูลของรูปภาพซึ่งจะเห็นว่าจะมีปุ่มที่เขียนว่าปรับ

มันเลื่อนวันเดือนปีได้ครับคุณผู้ชมฮะ

ตำรวจเอาจริงในอีกทางหนึ่งแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ต้องเสพข่าวอย่างมีสติ